ได้เห็น window ด้านบนนะคะ เพื่อไทยไปแล้วเห็น window ด้านล่างใช่ไหมคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยรอพร้อมอยู่แล้วนะคะคุณพรธิดา
อยู่กับพักรวมไทยสร้างชาติและเช้าวันนี้นะพลเอกประยุทธ์เนี่ย
จะขึ้นรถแห่เลยจากฝั่งทนวงเวียนใหญ่แห่มาถึงถนนเส้นวิภาวดี
บรรยากาศเช้านี้จะเป็นยังไงนะคะติดตามพร้อมกันเลยค่ะ

เพื่อเตรียมพร้อมนะคะก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ
จะเดินทางมาถึงนะคะ พร้อมกับขึ้นขบวนแห่ไปกับผู้สมัครทั้ง สามสิบสาม เขตค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะคาราวานรถค่ะที่เริ่มเตรียมความพร้อมนะคะแหก
เข้ามายังบริเวณอนุสาวรีสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์ค่ะ
ซึ่งเช้านี้ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะคะโดยเส้นทางที่จะเคลื่อนขบวนไปค่ะ
ก็จะเริ่มตั้งแต่วงเวียนใหญ่นะคะถนนเพชรเกษมถนนอิสรภาพค่ะตลาดพระนกโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
ข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าค่ะไปยังแยกคอกวัวนะคะ
โดยจากนั้นก็จะไปยังพระรามสามค่ะถนนถนนเส้นสาธรณ์นะคะ
และจะยาวไปจบที่บริเวณถนนเส้นวิภาวดีรังสิตค่ะ
ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะก่อนที่พลเอกขณะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์นะคะมาถึง
ก็จะเข้ามาสักการะนะคะอนุสวรีสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์ค่ะ
พร้อมกับทีมงานนะคะแล้วก็ผู้สมัคร
คุณผู้ชมคะถือว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ ช่วงโค้งท้าย
หลายพรรคก็เริ่มหาเสียงค่ะซึ่งพลเอกประยุทธ์นะคะก็จะขึ้นรถแห่ไปกับผู้สมัคร
หากใครเนี่ยอยากเจอตัวพลเอกประยุทธ์นะคะก็สามารถที่จะรอพบ
ตามจุดที่ที่ฉันได้รายงานไปเบื้องต้นค่ะ
ซึ่งคาดว่าขบวนนะคะจะเสร็จสิ้นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ